หลายคนหันไปปลูกผักสร้างรายได้

ที่จังหวัดตราดปลูกชะอมริมทางสร้างรายได้

เพราะว่ามันเหมือนจะปลูกง่าย
แต่ถ้าปลูกเยอะสร้างรายได้ดีมากเลยนะ

เลขที่หนึ่งหกเก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะจ๊ะ
สองสามีภรรยารับจ้างเฝ้าสวนทุเรียน
เขาใช้เวลาว่างจากการแบบว่าเฝ้าสวนทุเรียนเนี่ยนะ
มาปลูกผักชะอมริมทาง
แล้วก็ขายเป็นรายได้เสริมค่ะ

เป็นแนวทางนี้เลย แปดร้อยต้น
คือรอบริมทางเนี่ยปลูกไปเลยปลูกไปเลยคือจะบอกว่า
คุณทนายบอกว่าตัวเองเนี่ยปลูกชะอมริมทางมานานเจ็ดปีแล้วนะคะ
ใช้เวลาว่างจากการเฝ้าดูแลสวนทุเรียนแล้วก็มาปลูกชะอมริมทางหารายได้เสริม
ผลผลิตดีมากส่วนใหญ่จะเก็บชะอมตอนช่วงเช้าเพราะ

เช้าปุ๊บออกมาเด็ดเด็ดเก็บเลยแล้วก็นำไปส่งที่คลองใหญ่บ้านคลองสนนะคะ
แล้วก็ตามแต่ละหมู่บ้านชุมชนในราคากรัมละแปดบาท
ถ้าส่งขายส่งนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบ
บางครั้งขายปีกจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ดูดิเขียวเลยอะ
นี่แหละแล้วเฉพาะหน้าแหลงผักจะแพงอยู่แล้ว
หน้าแรงก็อาจจะแบบว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึง
พอเก็บผลผลิตแล้วอีกประมาณห้าถึงเจ็ดวันก็จะเก็บได้อีกรอบหนึ่งนะคะ
มันจะแตกยอดมา มันจะแตกยอดใหม่พอชะอมต้นสูงจะตัดทิ้ง
เอาไว้ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันมันก็แตกใบอ่อน

คุณลุงบอกว่าการเก็บชะอมขายสร้างรายได้วันละสามร้อยห้าสิบบาท และช่วงนี้ฤดูฝนนะคุณ ชะอมมันออกผลผลิตอย่างดี ใครสน ก็เยอะนะ อืม จริง
ใจจะสั่งผักชะอมโทรสั่งได้เลยนะคะที่นี่นี่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สาม แปด แปด เจ็ด

คิดถึงชะอมชุบไข่
อ่าใช่ทางเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย

แต่ว่าแค่บางคนเรียกไม่เหมือนกัน
โอ้โห ดีมาก

โอ้ผมคิดถึง ชะอมชะอมที่ คิดถึง
เขาเอาไปใส่ใน แกง ใน

ชะอมก็อร่อยเหมือนกัน ใช่ใช่มันมีกลิ่น แกงเปรอะพวกผักเหม็น จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรผัดสามเหม็นน่ะ ใช่ไหม ก็ดี
เหมือนกัน ค่ะหิวข้าวหิวข้าว